คิดดูนะคะคนกลับบ้านมา

เพราะว่ามีแขกไม่ได้รับเชิญ

งูเห่าแท้ไม่มีงูเห่าปลอมเลยค่ะคุณ

ตายแล้วเจ้าของบ้านชื่อว่าคุณสนามโพกตะคุนะคะ
อยู่บ้านเลขที่แปดสิบสี่หมู่หนึ่งค่ะ
หลังจากวิ่งออกจากบ้านเสร็จแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยเลย
เพราะว่าไอ้เจ้างูตัวนี้มันชูคอแล้วก็ขู่ห้อง
อย่างนี้คุณ งูมันขู่ฟ่อนะคะ
แล้วมันก็ไปซ่อนตัวอยู่หลังเครื่องซักผ้าอยู่ในบ้านแบบนี้
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึง
โอ้โหเจ้าหน้าที่ยังบอกนะคุณ
ขนลุกขนพองแทนเพราะว่างูที่เจอเนี่ยอย่างที่บอกมันคืองูเห่ามันมีพิษ
แล้วขนาดมันยาวมันเป็นงูเห่าตัวใหญ่ยาวเกือบสองเมตร
ปกติมันไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะ
ใช่งานนี้ก็เลยต้องพากันมาวางแผนก่อนนะคะ
จะจับงูเห่าก็ต้องวางแผนอย่างระมัดระวัง
แล้วงูเห่าตัวนี้มันก็ดุเพราะว่ามันขู่ตลอดเวลา
มันพร้อมจะพ่นพิษใส่ตลอดเวลา
มันชูคอขึ้นมาวูอย่างนี้
เวลาผ่านไปสิบห้านาทีคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่สามารถจับงูเห่าตัวนี้ได้แล้วค่ะ
หลังจากนั้นนะคะก็รีบนำไปใส่ในถังน้ำก่อน
ใส่ถังน้ำลงแบบนี้แล้วปิดฝาเลย
ฝาถังอย่างรวดเร็วมันจะได้อยู่ในนั้นเห็นไหม
คุณดูมันแผ่แม่เบี้ยรอขณะมันอยู่ในถังน้ำอะ

เหมือนเราเหลือสองคนสามคนตรงนี้เลยนะคะ
คุณจะแผ่แม่เบี้ยใส่ดิฉันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่ว่าเห็นแล้วขนลุกจริงคุณผู้ชม
เดี๋ยวจากนี้พี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยเขาจะนำเจ้าตัวนี้ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะ
เพราะว่ามันเป็นงูมีพิษนะคะงูเห่าด้วยแล้วเข้ามาอันตรายมาก
บอกแล้วว่าคุณพี่เขามีสติมากนะรีบวิ่งออกจากบ้านก่อน
ค่อยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะ